คุณผู้ชมฮะมีเรื่องเกี่ยวกับนี่อีกแล้วตำรวจ

เขาบอกว่าจวกตำรวจว่าสองมาตรฐานหรือเปล่าอีกนะฮะ

ไปที่นครศรีธรรมราชตรงหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
ทีนี้ที่เขาบอกว่าจวกตำรวจเพราะอะไรรู้ไหม
ตำรวจไปตั้งด่านตรงประตูมหาวิทยาลัยแล้วตรงด้านนอกเนี่ยมันเป็นตลาด
ทีนี้พอมาตั้งด่านตรงตลาดลูกค้าที่ไหนจะเข้า
พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าก็ขาดรายได้หมดนะคะ
แล้วก็เลยกลายมาเป็นคลิปคลิปนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตลาดหน้าวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่คุณผู้ชมได้ยินกัน
คือเขาก็รวมตัวกันแหละจะเรียกร้อง
เพราะว่าตำรวจจากสพเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย

ด่านตรงประตูที่สองกับประตูที่สาม
คือต้องบอกก่อนว่าที่มหาวิทยาลัยนี้มีสามประตู
ประตูสองจะเป็นคิวรถกับตลาดนัด
แล้วคำว่าตลาดเนี่ยมันจะมีตลาดด้านนอกมหาวิทยาลัย
กับตลาดด้านในมหาวิทยาลัยนะคะ
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าพยายามอธิบายว่า
แบบนี้มันเกิดปัญหานะอยากให้ปรึกษาผู้นำท้องถิ่น

แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักที
มีพ่อค้าคนนึงพยายามอธิบายว่า
ตลาดตรงหน้ามหาวิทยาลัยเขาจะเปิดวันจันทร์กับวันพุธ

การกันพื้นที่แล้วทำให้ตลาดข้างในขายได้แต่ตลาดข้างนอกขายไม่ได้หรือเปล่า
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาร้องกับตำรวจเขาบอกว่าอย่างนี้พวกผมเนี่ยพวกเราเนี่ยขายของอยู่หน้ามหาวิทยาลัยก็ขาดรายได้สิ
พอถามเรื่องนี้ไปอยากหาแนวทางการแก้ไขเนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่มีอำนาจทำตามคำสั่งนาย
นักข่าวของเราก็เลยถามข้อได้จริงเรื่องนี้ค่ะกับทางตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ถามกับรองผู้กำกับนะคะท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกกุมภาเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่าจริงการตั้งด่านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าจะสองมาตรฐานหรืออะไร
แต่มีคนร้องมาว่ามีการขับขี่รถเสียงดังท่อมันดังชาวบ้านเดือดร้อน
นี่ร้องมาอาทิตย์หนึ่งนะไม่ต่ำกว่าสามรอบทีนี้ตำรวจก็เลยไปตั้งด่านกวดขันตั้งแต่ช่วงเช้า
ไปยึดรถที่ดัดแปลงถ้อยเสียได้ยี่สิบคันตอนเย็นเนี่ยก็เลยมาตั้งด่านตรงตลาดนี้
จับกุมได้อีกสิบคันค่ะแล้วยังมีความผิดอื่นอีกนะพวกไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรแบบนี้
ถ้าเกิดว่าฟังจากรองผู้กำกับนี่แปลว่าคนละประเด็นกันเลยนะ
แล้วกรณีที่พ่อค้าแม่ค้าออกมาเรียกร้องว่าตั้งด่านจุดนี้พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้เนี่ย
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับตลาดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือเปล่า
ตำรวจชี้แจงแบบนี้ค่ะไม่ได้กันแกล้งไม่ได้เอื้อประโยชน์
อันนี้ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย จุดที่ตั้งด่านจุดนี้มันเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยแล้ว
ริงชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้นำท้องถิ่นไปแล้วด้วยนะคะครับ